หมาปรากฏว่าโดนรถชนอาการสาหัสเลย
ผู้หญิงคนนี้พยายามจะช่วยพยายามจะยื้อชีวิตมัน

ตอนนั้นน่ะ คือหมามันวิ่งมาจะมาเล่นกับเธอนะตัวหนึ่ง อ๋อ
แต่ไอ้หมาตัวนั้นมันวิ่งพวดไปแล้วมันมีหมาสองตัวเห็นไหม

ตัวนี้ไล่ตัวอีกตัวออกถนน
ปิดหน้าเลย จังหวะนั้น คือเห็นเต็มเลย
เห็นเต็มตาทำยังไงต่อ
ไอ้หมาตัวขาวที่มันวิ่งไล่ไปเนี่ยมันก็วิ่งมาหาสองคนนี้
คือจังหวะนั้นเธอทำอะไรไม่ถูกเลยนะเข้าใจแหละ

ท้ายที่สุดเธอไปหยิบเป็นท่อนไม้อะ
เหมือนกับจะไปเขียมันมาก่อนนะคะ
เอาไปแล้วลากลากน้องหมามาอยู่ริมถนนไม่ให้โดนรถทับ

รถที่ขับผ่านไปผ่านมาแล้วขับมาเร็วด้วยไง
ซึ่ง น้องหมาที่เธอลากมาเนี่ยนะมันนิ่งแล้วอะค่ะ
นี่ดูสิโดนชนเจ็บอะ

ใช่เธอปั๊มหัวใจเนี่ยดูดูดูดู
นี่รีบปั๊มหัวใจค่ะเพื่อยื้อชีวิต
อยู่ประมาณสักห้านาที แต่ว่ามันก็ยังนิ่งอยู่อะค่ะ
ทีนี้เธอลุกขึ้นแล้วก็แบบโอ้โห ยื้อชีวิตไม่สำเร็จจริงๆอะ
ส่วนผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างเนี่ยคือมันก็กลายเป็นคำถามเหมือนกันนะ
ว่าเอ๊ะแล้วทำไมพี่ผู้ชายหรือว่ากำลังช่วยที่จะตามเจ้าหน้าที่

เหตุการณ์นี้ค่ะคนเอาคลิปไปโพสต์แล้วก็เขียนว่าน้องมีจิตใจที่ดี
มานั่งรอรถเห็นน้องหมาโดนรถชนยังช่วยปั๊มหัวใจในกล้องหน้าบ้าน
คนก็มาชมน้องผู้หญิงคนนั้นนะว่าถึง แม้ว่าจะไม่สามารถยื้อชีวิตได้ อืม
แต่เห็นน้ำใจของเธอจริงๆอะค่ะ แล้วน้องหมาเนี่ยมันก็กลับดาวหมาไปแล้ว
มันตายแล้วนะคะ แม้ช่วยมันไม่ได้แต่ไปเอาซากมันออกจากตรงนั้นก็ก็ถือว่าสุดยอด
ใช่ไม่ต้องปล่อยให้รถมาทับอีกนะ